เรื่องราวต่อไปโอ้เดี๋ยวจะพาไปดูกันเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
ฮอตฮิตกันทุกช่องนำเสนอข่าวนี้หมดเรื่องของพี่ตูน
พี่ตูนศูนย์แล้ว เป็นวลียอดฮิตเลย ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่
ใช่ตอนนี้อยู่จังหวัดกำแพงเพชร ครับเหมือนกำลังจะวิ่งเข้าตากนะ
ใช่เย็นนี้น่าจะเข้าสู่จังหวัดตากแล้วอีกไม่ถึงสี่ร้อยกิโลเมตรนะก็จะถึงเชียงราย
ตอนนี้อยู่ที่ตากแล้วนะรู้สึกว่าน่าจะถึงตากแล้วนะไปที่
เป้าไว้ว่าจะไปถึงในช่วงเย็นตอนนี้ถึงแล้วโอ้โห สุดยอด
เลยนะแล้วก็ไปดูกันหน่อยว่าจุดหมายปลายทางของพี่ตูนก็คือที่แม่สายจังหวัดเชียงราย

รอต้อนรับพี่ตูนเลยทีเดียวไปดูบางช่วงบางตอนของ เอ็ม วี ชุดนี้กันหน่อยครับ
พี่ตูนสู้พี่ตูนพี่ตูนสู้เขารอตูนอยู่ที่แม่สาย
หลายคนรอคอยตลอดเส้นทางเลย
เป็นบางช่วงบางตอนนะครับในเอ็มวีเพลงที่อาจารย์วิจิตนาเมืองรัก
ศิลปินชาวเชียงรายและนายกิตินันสายวันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นนักดนตรีนะ
รวมถึงคนนี้ด้วยที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่ตอนเราเปิดเอ็มวี
เด็กหญิงสุวรรณิกาสายวัลวัยแปดขวบลูกสาวครับ
ก็มาร่วมร้องเพลงเฮารอตูนอยู่ที่แม่สาย

ก็ช่วยกันแต่งขึ้นแหละแล้วก็ผสมผสานระหว่างโฟล์คซองสากลกับล้านนา
เพื่อต้อนรับพี่ตูนบอดี้แลมรวมไปถึงคณะด้วยนะครับ
โดยทำเป็นเอ็มวีประกอบสถานที่ต่างในจังหวัดเชียงรายครับ
เพื่อต้อนรับการมาถึงของพี่ตูนบอดี้แลม
ซึ่งจะมีกำหนดถึงเชียงรายและแม่สายเหนือสุดแดนสยาม
ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ
ซึ่งก็ใช้เวลาในการแต่งเพลงนะอยู่ประมาณสักสิบนาที

ไม่นานจากนั้นก็จัดทำดนตรีเป็นเวลาสองวัน
ก่อนที่จะมาทำเป็นเอ็มวีชุดนี้ออกมาโอ้โหได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
เนื้อหานะครับก็จะเล่าถึงเรื่องราวของการวิ่งของพี่ตูน
ที่ผ่านมาจากสุดแดนใต้

ก็ไล่เลี้ยงขึ้นมาตอนนี้ขึ้นเหนือแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องราวของการให้กำลังใจ
เพื่อให้พี่ตูนนั้นทำให้บรรลุเป้าหมายให้ได้

คนละก้าวเนี่ยแหละครับเราวิ่งจากท้ายสุดใต้สุดของประเทศ
แล้วก็เป้าหมายของพี่ตูนที่วิ่งขึ้นมาก็คือ
เราในฐานะศิลปินหรือว่าคนเชียงรายก็อยากจะ
มอบเพลงนี้เป็นของขวัญให้กำลังใจให้กับพี่ตูนในในโครงการนี้ครับ
ในส่วนของชาวเชียงรายนะครับ ก็คืออยากฝากเลยอันดับแรกเนี่ยนะครับ
ส่งกำลังใจเชียร์
คือ เงินเนี่ย มันแค่มันแค่ปัจจัยเดียวที่จะทำให้สังคมนี้ขับเคลื่อนไป
ถ้าเราส่งกำลังใจกันสามัคคีกันเนี่ยสังคมจะขับเคลื่อนไปได้มาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งครับที่พี่ตูนอยากได้มากที่สุดในโครงการนี้ก็คือ
นอกจากจะให้เงินกับโรงพยาบาลแล้วเนี่ยให้ทุกคนลุกออกมา
ลุกออกมาออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้น
แล้วก็ พวกพยาบาลหรือหมอเนี่ยเขาก็จะ ทำหน้าที่น้อยลง
โอ้โหนี่ไงตรงกับเป้าหมายที่แท้จริงของการวิ่งของพี่ตูนเลยนะ
คือต้องการเชิญชวนประชาชนให้ออกมาวิ่ง
เป้าหมายหลักไม่ได้ต้องการเงินสนับสนุนมากมายขนาดนี้
แต่จริงอยากให้ทุกคนนะครับออกมาใส่ใจสุขภาพด้วยการออกมาวิ่งก่อน
เริ่มต้นด้วยการวิ่งนี่แหละนะเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง
จะต้องพอสุขภาพแข็งแรงแล้วเนี่ยคุณหมอคุณพยา

ส่วนเรื่องของยอดเงินบริจาคคุณผู้ชมครับโอ้โห
ทะลุเป้าหมายอย่างที่ตั้งเอาไว้ตอนแรกนะ
เท่าไหร่นะแปดร้อยสิบสี่ล้านได้แล้วค่ะคุณ
ถือว่าทะลุเป้าจากเจ็ดร้อยล้านไปมาก

ใช่ค่ะตอนนี้ก็พี่ตูนวิ่งอยู่ที่
อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากแล้วเนี่ยนะ